ครับเรื่องนี้มาดูการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหน่อยนะฮะ
บอกเลยว่ารีบก็รีบแต่กระโปรงมันติดรถจักรยานยนต์ทำไง

โอ้ยตกใจหมดเลย
นี่จะเล่นกระโปรงติดอย่างนี้ทำไงเนี่ย

ดึงก็ดึงไม่ออกดึงก็ดึงไม่ออก
ทำยังไงดีนะเอาอย่างนี้ละกัน
ในเมื่อดึงไม่ออกก็ถอดมันซะเลย
โอ้โหยังดีที่ยังมีกางเกงวอร์มอยู่ข้างใน
วันไหนลืมใส่กางเกงวอร์มมาแล้วก็
ผมว่ายกมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเลยไหม
เอาคุณผู้ชมดูขำอย่างเดียวนะเนี่ย
ติ๊กต๊อกเนี่ยที่มีชื่อว่าแกงผักหวานเขามาโพสต์ไว้
ให้ได้ดูสนุกสนานกันครับ
โอ้ยเห็นแล้วก็เข้าใจนะ
ผู้หญิงเราใส่กระโปรงเนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ